ผู้ชมฮะยังตามกันอยู่ใช่ไหมกับ
ปฏิบัติการค้นหาน้องต่อเต่า
เด็กชายวัยแปดเดือนที่หายไปจากบ้านที่จังหวัดนครปฐม
ฟังดีวันนี้มีเบาะแสใหม่

เป็นการเปิดเผยจากรองผู้การนครปฐมเลยนะ
พันตำรวจเอกพันลบสุริยกุลณอายุทยา
ท่านบอกแบบนี้วันเกิดเหตุเนี่ยช่วงตี
ห้า แม่ ก็คือ

แม่ของน้องเนี่ยไม่ได้อยู่บ้าน
แต่อยู่แถวป่ารกร้างติดแม่น้ำท่าจีน
ที่ตำรวจชุดสืบสวนเนี่ยได้รับมาครับคุณผู้ชมฮะ
พบว่าจากวงจรปิดมันแสดงให้เห็นว่าช่วงตีห้ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาจากบ้านครับ
แต่มองไม่ชัดว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นใคร
แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นแม่ของน้องที่หายไป
หรืออาจจะเป็นคนอื่นอันนี้พันตำรวจเอกพันลบบอกเป็นไปได้ทั้งหมดครับ
เบาะแสนี้ทำให้หมอดูคนหนึ่งอะ นับจากนี้ไปใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชม
หมอดูคนหนึ่งจากนนทบุรีชื่ออาจารย์หนึ่งเดินทางไปหาแม่ของน้องต่อเต่าที่บ้านเลย
แล้วก็คุยกันบางอย่างครับแต่ว่าไม่ได้บอกนักข่าวนะว่าคุยกันเรื่องอะไร
หลังจากนั้น หมอหนึ่งเนี่ย พาแม่ของน้องต่อเต่าไปบริเวณคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำท่าจีน
ห่างจากสะพานข้ามแม่น้ำประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนี่จังหวะที่พาคุณแม่ไป
ซึ่งก่อนนั้นอาจารย์หนึ่งบอกว่าเนี่ยก่อนที่อาจารย์จะมาตรงนี้นะ
อาจารย์เนี่ยสัมผัสได้ว่าร่างของน้องที่สูญหายไปอยู่ในน้ำ ไม่ ไกลจาก อืม เหรอ คะ?
จากที่อาจารย์ก็เห็นนะเห็นเด็กคนนี้ร้องไห้ทนทุกข์ทรมานอยู่บนที่นอนด้วย
ฉะนั้น หมอหนึ่งเนี่ยก็เลยให้คุณแม่ของน้องที่หายไปจุดธูปหนึ่งดอกครับ
ขออโหสิกรรมต่อน้องและเชิญวิญญาณของน้องขึ้นมาจากน้ำ
แล้วทำพิธีโยนผ้าของน้องที่สูญหายลงไปในน้ำเพื่อนำทางให้น้องกลับมา

กลับมาหาแม่ได้ไหม ขอให้ผ้าผืนนี้นำทางให้แม่ได้ไหมแม่อยากเจอน้อง ขอโทษนะครับเพราะคำพูดของน้องเลยเราเลยต้องมาให้น้องจุดธูปอโหสิกรรมตรงนี้ เนาะใช่ใช่ การจุดธูปดอกเดียวก็คือการเชิญวิญญาณค่ะ
ให้เขาให้ลูกของเขาอโหสิกรรมให้เขาแล้วให้เขาขอคำมาสิ่งที่ทำผิดพลาดไปนะคะ
ชาติหน้าฉันใดเกิดมาถ้ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันเขาก็คงจะได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีก
นี่แหละครับเป็นคำบอกเล่าของหมอดูจากจังหวัดนนทบุรีนี่จังหวะที่โยนผ้าลงไปค่ะ
ผ้าก็ลอยวนอยู่ใกล้ตลิ่งคุณผู้ชมไม่ได้จมลงใต้น้ำ
ชาวบ้านบางคนบอกว่าช่วงที่แม่ของน้องโยนผ้าลงไป มีหมาหอนมาครับ อืม
แต่ก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรมากนักนะฮะ
เหมือนจะมีความหวังจะได้เจอน้องที่ศูนย์หายไป
เพราะอาจารย์หนึ่งบอกว่าเมื่อคืนหลังทำพิธีน่าจะเจอแล้วล่ะ
อันนี้ เป็น ความ มั่นใจของมหนึ่งเขา นะ บริเวณจุด นี้นะคะแต่คิดว่า
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวน้องครับ
คาดว่าวันนี้อาจจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติม
ซึ่งไทยรัฐทีวีเราเกาะติดทุกวันแน่นอนครับ
เพราะว่าประเด็นสำคัญคือตอนนี้อยากจะหาน้องให้เจอจริง
อยากจะรู้ว่าชะตากรรมน้องเป็นอย่างไรบ้าง
ยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่านะครับ อืมค่ะ